ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่หนุ่มคนนี้เลย

หลังจากที่ทุ่มสุดตัวกับงานในวงการบันเทิงต่างแดนที่แดนมังกรเนี่ย
กำลังจะขยับขึ้นไปอีกหนึ่งสเต็ปนะคะหลังจากที่มีฐานแฟนคลับแน่นปึก

ตกลงเซ็นสัญญาให้หนุ่มไม้เป็นนักแสดงในสังกัด

แล้วก็ดาราชื่อดังระดับโลกอีกมากมายเลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะก็ไม่ธรรมดาเลยนะจ๊ะ
งานนี้ค่ะหนุ่มไม้บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก
เหมือนได้ทำตามความฝันส่วนหนึ่งในชีวิตให้เป็นจริงได้
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในอีกสเต็ปหนึ่งของชีวิต
ที่จะเริ่มก้าวแรกเข้าไปสู่ตลาดฮอลลีวูดอย่างจริงจัง
อีกทั้งยังรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจมากในฐานะคนไทย
ที่มีอาชีพนักแสดงแล้วก็มีโอกาสได้ก้าว
ไปร่วมงานกับบริษัทสากล
คาดว่าในอนาคตจะมีงานท้าทายใหม่ตามมานะคะ
ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างในปีนี้เอาไว้แล้วด้วย
โอ้โห คือต้องขอแสดงความยินดีกับไมค์พิรัตน์จริง
หลายคนไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาหนุ่มไม้พี่รัฐ

ต้องบอกว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขาเองไปมีผลงานในแดนมังกรที่เมืองจีน
แล้วตอนนี้นะฐานแฟนคลับในเมืองจีนเยอะมากนะคะคุณผู้ชม
พี่รัฐไม่ธรรมดาคือไปโด่งดังที่บ้านบ้านเมืองในต่างแดนว่าอย่างนั้นเถอะคือถ้า